พูดถึงเรื่องของกินเราก็เอาใจคนรักเส้นกันบ้างคุณผู้ชม
เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเติมความอร่อยด้วยเมนูเส้นเวียดนาม
นี่นะคะจะอร่อยเด็ดแค่ไหนไปกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะเมนูสูตรเด็ดวันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ
ที่ร้านปากหม้อผู้พานสูตรเก่าแก่ที่ได้มาจากชาวเวียดนามแท้
แล้วก็ส่งต่อความอร่อยมาสู่รุ่น ด้วยส่วนผสมและวัตถุดิบที่ทำเองเกือบทุกขั้นตอนเลยนะคะ ครับ
อย่างไส้ปากหม้อก็ปรุงรสอย่างพิถีพิถันหมูยอทางร้านเขาก็ทำเองด้วย
ส่วนตัวแป้งของก๋วยเตี๋ยวก็ทำจากแป้งข้าวเจ้าและแป้งมัน
เหนียวนุ่มแล้วก็ใสกำลังพอดี
ส่วนผสมเด็ดอร่อยกลมกล่อมรอพร้อมแล้วนะคะก็เตรียมม้วนแป้งปากหม้อ
จะเตรียมส่วนผสมกันได้เลยเนี่ยค่ะ
แล้วจากนั้นนะคะคุณผู้ชมแป้งพร้อมไส้ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อก็พร้อมแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำไปใส่น้ำซุปกระดูกหมูแท้
ที่ปรุงรสแล้วก็ใช้เวลาเคี่ยวกว่าชั่วโมงครึ่ง
น้ำซุปก็กลมกล่อมหอมนะคะหวานจากกระดูกเล้งแท้

เท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อสูตรเด็ดที่อร่อย

ใครอยากจะลิ้มลองความอร่อยสูตรเด็ดกับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่ฟินทุกคำ
ทำเองทุกขั้นตอนแบบนี้แนะนำเลยไปที่ร้านปากหม้อผู้พาน
ถนนกสิกรทุ่งสร้างตรงข้ามสำนักทะเบียนอำเภอขอนแก่น
เปิดเติมความอร่อยกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสาม

เป็นหนึ่งเมนูที่ขอนแก่นเอามาแนะนำกัน
แต่ถ้าใครยังอิ่มอร่อยไม่จุใจติดตามกันต่อเสาร์นี้
เล่าเส้นเป็นเรื่องจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยกับเมนูเส้น
นานาชาติย่านพระรามสองค่ะ
กับเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ออนเซนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านออนเซน
ต่อด้วยขนมจีนเส้นสดสูตรคุณยายทานกับน้ำยารสเด็ดนี่
แล้วก็ไปต่อกันที่สเต็กหมูเนื้อนุ่มที่ร้านขนมจีนเทวดาค่ะ
คุณผู้ชมมาแบบนี้น่ารับทานยิ่ง

เตรียมพร้อมเตรียมท้องกันให้ดีแล้วไปติดตามกันนะคะ
วันเสาร์ที่ สาม พฤศจิกายน สิบเอ็ดโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
กับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่เราแนะนำให้คุณผู้ชมติดตามกันนะ